มีการสอบสวนเพิ่มเติม ปรากฏข้อเท็จจริงว่าพันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์ได้เปลี่ยนความเร็วจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทางดรสัทนให้การว่าได้รับการประสานงานจากพันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์ให้ลงที่เกิดเหตุพร้อมกัน
แล้วก็ไปตรวจจากกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นวัตถุพยานด้วยกันกับพันธโทธนสิทธิ์
ได้ไปวัดบริเวณที่เกิดเหตุร่วมกันกับพันตำรวจโทธนสิทธิ์และทีมงาน
คณะทำงานของเราตรวจสำนวนโดยละเอียดแล้วไม่มีหลักฐานชิ้นนี้
ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆซึ่งจากดรสทน
นี่คือพยานหลักฐานใหม่ตามนัยยะปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวิอาญา
เป็นพยานสำคัญและจะนำไปสู่การพิสูจน์ผิดถูกคดีนี้ได้
ทางคณะทำงานจึงมีความเห็นกราบเรียนท่านอัยการสูงสุดให้แจ้งไปยังพนักงานสอบสวน
ให้เริ่มต้นสอบสวนคดีนี้ใหม่เพื่อดำเนินคดีนายบอสในข้อหานี้ต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราต้องคุยเรื่องนี้กันนะคะ
หลังจากที่คณะทำงานตรวจสอบ
การพิจารณาสั่งคดีของอายการออกมาแถลงในช่วงเช้านะคะ
แล้วก็สื่อหลักแล้วน่าจะเยอะแล้วนะคะ
สาระสำคัญก็คือว่าเรียนขออนุญาตพูดต่อหน้าแขกรับเชิญเลยนะคะ
เป็นไปตามที่เราคาดการณ์คือไม่มีทางที่จะออกมาบิดพริ้วไปกว่านี้ค่ะ
ก็คือการสั่งคดีการทำงานของรองอายการสูงสุดท่านนี้นะคะ
ก็เป็นไปตามระเบียบมีอำนาจใช้ดุลพินิษฐ์ไปตามคันลองที่มีอยู่
อันนี้ฉันภาษาชาวบ้านนะคะก็คือไม่ได้มีอะไรบิดพิ้วเลย
ก็ทำไปตามนี้ตำรวจส่งมาแบบนี้ก็พิจารณาจากที่มีอยู่ในมือแบบนี้
ตามอำนาจที่มีและดุลพินิษฐ์ที่ใช้ไม่ได้ผิดแผกไปจากที่ควรจะเป็น
นี่คือสาระสำคัญแต่ ในรายละเอียดการแถลงสำคัญมากค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าแฟร์นะคะคณะกรรมการที่ออกมาแถลงเนี่ยถือว่าแฟร์
เพราะว่าลงรายละเอียดให้หลายเรื่องที่จะให้สังคมแล้วก็นักข่าว
แม้กระทั่งคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปตามต่อเพราะจะมีเงื่อนเวลา
แล้วก็ข้อมูลอยู่หลายชุดทีเดียวที่มันจะไปต่อจิ๊กซอกันได้
ถ้าเราเชื่อว่ามีการทำคดีที่ไม่ตรงไปตรงมาจริงนะคะ
แล้วก็เปิดช่องเอาไว้ให้ด้วยว่าในส่วนของคดียังไปต่อได้
แม้ว่าทางตำรวจจะไม่ได้เซ็นแย้งคำสั่งไม่ฟ้องของอายการก็ตาม
หนึ่งเรื่องความเร็ว สองเรื่องสารเสพติด และในส่วนข้อที่สามเนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของการใช้ดุลพินิษฐ์ของรองอายการ ก็จะเป็นอำนาจของอัยการสูงสุด
ที่จะเป็นผู้พิจารณาไม่ใช่หน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้
ซึ่งประเด็นที่สามห้ามปล่อยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้จะมาจบแค่เนื้อตรงนี้ไม่ได้
เหมือนกันกับเวลาเราสงสัยตำรวจเราก็ต้องตรวจสอบตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ไม่ใช่แค่ได้ข้อสรุปว่าตำรวจทำไปตามอำนาจตำรวจทำไปตามระเบียบ
ทำไปตามกฎหมายต้องอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยซึ่งชุดคณะกรรมการก็แถลงเรื่องนี้
และแน่นอนค่ะวันนี้เราจะคุยกันกับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีหนึ่งในคณะกรรมการ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ
แม้ว่าจะคุ้นเคยกันมารายการกันบ่อย วันนี้ไม่ไว้กันเลยนะคะ
ไม่เป็นไรวันนี้มาขอบคุณด้วยซ้ำไป มาขอบคุณว่าจอมขวัญเอาอาจารย์สะทนขึ้นมา
มันไม่มีไงวันนี้อดีตอายการสุดหลายคนโทรมาบอกถ้ามาออกรายการฝากขอบคุณด้วยนะ
ว่าให้เรารู้ว่ามันมีพยานหลักฐานที่เราไม่เคยเห็น อืม แต่ คือเรื่องนี้มันเดินขึ้นมาได้
โทษจอมขวัญนั่นแหละ เรียกว่าโทษหรือชมคะอาจารย์ชมชมชม
แต่ทีนี้ประเด็นคือเดี๋ยวลองถามแย้งให้นะคะเดี๋ยวลองถามแย้งของคนที่จะเสีย
ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็คือว่าอาจารย์สะทนอยู่ในชุดที่ทำตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
กิโลเมตรต่อชั่วโมงของพิสูจน์หลักฐานนั่นแหละค่ะ คือเรียนลองสู้แทนนะคะ
ก็ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่คือเป็นที่เปิดเผยเป็นที่รู้กัน
ว่าอาจารย์สะทนอยู่ในชุดนั้น ไม่มีใครรู้ อายการไม่รู้ อืม
ที่รู้นี่เพราะจอมขวัญทำให้รู้ไง ในในในนั้นในการสอบสวนเนี่ย แต่แต่ว่า
มันมีกระดาษมาเพียงแผ่นเดียวว่าธนสิทธิ์เขาคำนวณมาร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ผิดพลาดไม่เกินสิบเจ็ดมีใบนี้ใบเดียวไม่มีหลักเกณฑ์การคำนวณ
ไม่มีวิธีการคำนวณที่อาจารย์สะทนเขียน มันคือพยานต้องเข้าใจนะ
คำว่าพยานหลักฐานใหม่ไม่ใช่เกิดใหม่ พยานหลักฐานนี้มันมีอยู่แล้ว
แต่มันไม่แสดงแล้วเราพบว่าคือคือเข้าใจกันผิดไง
วันนี้เราใช้ภาษาคดีถึงที่สุดแล้วถึงถึงที่สุดที่ไหนยัง ยัง
หลายช่องไม่ใช่ช่องนี้แล้วกันอะหลายช่องบอกคดีถึงที่สุด
ทำอะไรไม่ได้ อ่านกฎหมายให้ออกอ่านกฎหมายให้เป็น เอ้าก็ตำรวจแถลง
ไม่ต้องไปโทษนักข่าวสิคะก็ตำรวจท่านก็แถลงแบบนี้
ผมต้องบอกอ่านกฎหมายให้เป็นดูกฎหมายให้ออกอย่าอ่านแต่กฎหมายออก
แล้วดูกฎหมายไม่เป็นมันเกิดความสับสน นึกออกไหมเออ ค่ะอาจารย์
ก็บอกว่างดการสอบสวนกับบุคคลนี้อีกแต่ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่
ก็สอบสวนต่อไปแล้วก็สั่งใหม่คำว่ารื้อฟื้นไม่ใช้
รื้อฟื้นใช้เฉพาะสารตัดสินถึงที่สุดแล้วรื้อฟื้นเห็นไหม
กระทั่งสารตัดสินถึงที่สุดก็ยังมีการหยิบยกขึ้นมาได้
โดยพรบรื้อฟื้น อ่า อ่าแต่มันยากอันนั้นมันยาก
ของอายการเนี่ยถ้าสั่งไม่ฟ้องแล้วมันมีพยานหลักฐานใหม่ก็ลื้อขึ้นมา
อันที่หนึ่งอันที่ไม่ให้รื้อหยิบขึ้นมาอัน ที่สอง ค่ะค่ะ
ถ้าคดีขาดอายุความสิ้นสุดหมดอายุความจบอันนั้นคือคดีถึงที่สุด
เพราะฉะนั้นมีสองอย่าง สองอย่างสารพิพากษาถึงที่สุด
แล้วกับคดีขาดยุความ อ่าทีนี้ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้ไม่เข้าสองอันนี้เลย
ไม่ใช่เลย เพียงแต่งดสอบสวนไว้ชั่วคราว อ่าทีนี้ชั้นที่สอง
ชั้นชั้นที่สองก็คืออันนี้ข้อแรกไปแล้วนะคะ
ชั้นที่สองก็คือว่าต่อให้ รองอธิบดีขออภัยค่ะ
รองอายการเซ็นไปตำรวจเซ็นรับเหมือนไม่แย้งนะคะ
ก็คือไม่แย้งเนี่ยแต่ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ที่จะเอาผิด
หยิบ คดีขึ้นมาใหม่สอบสวนใหม่ ผู้ถูกกล่าวหาอะอ่า
คืออันนี้ฉันลองแย้งอย่างที่ที่ฉันแย้งเมื่อสักครู่นี้
คืออาจารย์สะทนเนี่ยอยู่ในชุดนี้มีเอกสารเห็นเลยว่า
เข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ แต่ความหมายของอาจารย์ปรเมศและอัยการ
ก็กำลังจะบอกว่าแต่อาจารย์สะทนไม่ได้ถูกแสดงอยู่ในสำนวน
ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกใหม่เหมือนกันไม่ใช่ใหม่ว่าต้องเกิดปีหกสามเท่านั้น
ถูกต้องเข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการคำนวณของอาจารย์สะทน
ช่วยเรื่องนี้ได้แน่ เป็นพยานหลักฐานใหม่สำหรับคดีนี้
ใหม่คือไม่เคยปรากฏไม่เคยเอาเข้ามาให้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เห็น

อ่าอยู่ในพิสูจน์หลักฐานชุดนั้นแหละ นะคะ ใช่
แล้วก็มีท่านรองผู้ว่าอีกคนนึงใช่ไหม
แล้วก็ยังมีอาจารย์ลอยจากแคนาดา
คือจริงแล้วมีหลายคนที่ออก มาพิสูจน์เรื่องนี้เนี่ยนะคะ อ๋อ ครับ
คำถามคือว่าต้องใช้เยอะไหม
เพราะทางนู้นในส่วนของการสู้คดีก็ใช้จำนวนมากเหมือนกัน
ที่จะบอกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกิน

วันนี้เรานั่งนึกกันนะคณะทำงาน
เราอยากให้อาจารย์สะทนเนี่ยคำนวณรถทุกคันที่เห็นหน้าจอช่วงเกิดเหตุ
เพราะอะไรเพราะนี่คือการยืนยันมาตรฐานความถูกต้อง

แต่เรามาคิดออกวันนี้ไง ใช่ไหม

มันก็ควรจะคำนวณทุกคัน
คือป้องกันกันว่าเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์สะทนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาจะฟาดฟัน

เราถึงบอกกันว่าเออกระบะมันวิ่งเท่าไหร่จันทน
พูดนี้อย่างพูดที่คำนวณ ให้ผมดูหน่อย อ่าอ่า ค่ะ
ถ้าคำนวณมาแล้วตรงกับที่จรุชาติรับกันยิ่งเป๊ะเข้าไปใหญ่เลย

เขาบอกหกสิบเจ็ดสิบแล้วถ้าท่านบอกว่ามันคำนวณคูณแล้วจะละยะ
คือผมชอบตรงที่อาจารย์สนบอกว่าระยะเมตรเท่านี้เท่านี้เป็นวินาที
ตอนนี้แปลงวินาทีเป็นกิโลนี่คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็น
แต่ในการสู้คดีมันจะต้องเอาแบบเอาโจทย์คณิตศาสตร์อะไร
คำนวณฟิสิกสคณิตศาสตร์อะไรเข้าไปด้วยเหรอคะ?
ไม่ใช่เป็นการอธิบาย อธิบายว่า ผู้เชี่ยวชาญไม่มั่วนะ อ๋อ
ทำไมไม่พูดกันตั้งแต่เจ็ดแปดปีที่แล้วอะคะ

ถ้าจังหวัดไม่เอาขึ้นมาจะรู้ไหม ว่าเขาคิดยังไง
ทีนี้อาจารย์ค่ะ ในส่วนในส่วนนี้เองเนี่ยจะเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่จะทำให้คดีนี้ยังไปต่อได้นะคะ
แล้วก็ที่ทางคณะกรรมการอายการแถลงนอกเหนือจากเรื่องของการดำเนินคดีไปต่อได้
คดีหลักแล้วเนี่ยนะคะยังอาจจะเพิ่มข้อหากับคุณวรยุทธ์ได้กรณี

อาจารย์อันนี้เอาให้เคลียร์ก่อนนะตกลงเนี่ยต้องรอฟังคือต้องเรียกหมอฟันที่รักษาคุณวรยุทธ์มาไหม
ต้องเรียกหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมมาไหมต้องรอสิ่งที่เกิดขึ้นในกรรมธิการพรุ่งนี้ไหม
เพื่อที่จะดูว่าตกลงโคเคนโคเคนเสพเข้าไปหรือโคเคนมาจากไหนต้องรออีกไหมคะ
คือจริงนะ สำหรับข้อหาโคเคนเนี่ยนะถ้าข้อที่จริงปรากฏอย่างนี้และยังไม่เคยตั้งข้อหานี้
วันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้สนทองหล่อจะตั้งข้อหานี้เพื่อดำเนินการสอบสวนต่อไป
โดยไม่ต้องรออายการแจ้งก็ได้เพราะคดีนี้ไม่เคยมีการดำเนินคดีมาก่อน นึกออกไหม อ่า
แล้วมันจะย้อนกลับไปตั้งถึงปีห้าห้าแล้วเพิ่งตั้งได้เหรอ
มันก็ได้แล้วว่าผลการตรวจเลือดมีอยู่แล้วเหลือแต่คำอธิบายว่าไอ้ผลการตรวจเลือดอย่างนี้แสดงว่าอะไร
แสดงว่ามันมีจากการเสพหรือมันเกิดจากการใช้ยานู่นยานี่ลดความเจ็บปวด ของใครถูก ใช่ไหมครับ
ถ้าแพทยศภาเขาบอกวิชาการหรืออาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ยยืนยันอย่างนี้

มีเอกสารอยู่สองสามสองสามฉบับนะคะคุณผู้ชมที่มีการพูดถึงโคเคน
ซึ่งเป็นเอกสารที่ใช้ในราชการทีนี้ในส่วนของคำที่ขึ้นมาในข่าวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร่างกายได้รับสารสังเคราะห์ของสารดังกล่าว
คืออันนี้เป็นคำเทคนิคหมดเลยนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของอาจจะทำให้เกิดผลลวง
คือลักษณะอย่างนี้ในเอกสารที่ใช้ในคดีเนี่ยสุดท้ายแล้วจำเป็นต้อง
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เกี่ยวข้องมาใหม่
เพื่อที่เพื่อที่จะตั้งข้อหาเรื่องเสพโคเคนถูกไหมคะ อ่า ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาสองอย่างเลยทั้งอันนี้โคเคน
แล้วสองคือเรื่องความเร็วรถที่จะไปพิสูจน์ว่าเข้าประมาทไหมเนี่ยนะคะ
สองเรื่องนี้ใครทำใครเริ่มคะอายการดึงมาเอง เรื่องเรื่องเรื่องก่อนนะ
เอาเรื่องโคเคนก่อนนะโคเคนเนี่ยไม่เคยตั้งคดีนี้มาก่อนเลย
วันนี้ผมถึงบอกวินาทีนี้ถ้าทองหล่อจะตั้งข้อหานี้ขึ้นมาแล้ว
ผลเลือดที่การตรวจได้ความว่าเสพโคเคนมันก็เป็นคดีได้
ไปโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเขายังไม่ทำอายการก็จะแนะนำว่าเราพบอันนี้
แนะนำให้ตั้ง การแนะนำไม่ใช่คำสั่งแต่แนะนำ
พอแนะนำปั๊บถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันจะกลายเป็นละเว้นกันไปอีก

ส่วนเรื่องส่วนเรื่อง ขับรถชนเนี่ยประมาทเนี่ยนะความเร็วเนี่ยนะ
พนักงานสวนเขาไม่สอบสวนแล้ว
แต่เขาบอกคดีเสร็จแล้วถึงที่สุดแล้วเขาไม่มีอำนาจสอบสวน
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราดูแล้วเนี่ยพยานหลักฐานนี้เป็นพยานหลักฐานที่ไม่เคยปรากฏในสำนวน
ไม่มีนะครับแล้วถ้ามันสอบสวนว่าได้ความว่าเป็นความเร็วจริงแล้วมันหยุดไม่ทันเนี่ย
มันหยุดไม่ทันเพราะความเร็วมันสูงเกินเหตุเนี่ยเข้าใจไหมสูงเกินเหตุถึงแม้จะมีรถตัดหน้า
แต่ถ้าวิ่งช้าเนี่ยวิ่งช้ามันหยุดทัน แต่ถ้าเร็วสูงมากเลยมันหยุดไม่ทัน
เราจะเป็นเดินมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องแจ้งวันนี้คณะทำงานได้ปรึกษากันแล้ว
อันนี้ ถ้าเสนออัยการสูงสุดให้อัยการเจ้าของเรื่องหรือผู้จะรับผิดชอบในการดำเนินคดี
แจ้งพนักงานสวนว่าให้ตรวจสอบอาจารย์สะทนไม่ใช่ตรวจสอบให้เชิญอาจารย์สะทนมาซักถาม
แล้วเอาคำอธิบายทั้งหมดแล้วให้พยานผมไม่ได้มัวหมายถึงอาจารย์สะทนคนเดียวนะ
ท่านรองผู้ว่าที่อธิบายหรือคนที่ที่คุณจอมขวัญพูดมีใครบ้าง
หรือต่างตำราแต่คำนวณแล้วได้ความแบบเดียวกัน
แล้วก็บอกว่าลองไปคำนวณดูสิ
มอเตอร์ไซค์ของดาบนั้นเป็นยังไง
รถกระบะคันนั้นเป็นสักเท่าไหร่
คือนี่ถ้าความรอบครอบมันต้องอยู่ตรงนี้
เพื่อเพื่อเพื่อจะยืนยันว่าถูกหรือผิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคเคน
หรือว่าการใช้ความเร็วในสำนวนนี้ก็ตามเนี่ย
คือเป็นจริงแล้วคือเป็นหน้าที่ทองหล่อนั่นแหละ

เฉพาะอันนี้ก่อนเฉพาะยาเสพติดหน้าที่ทองหล่อเขาก่อน
หลักนะแต่ว่าในหน้าที่ของอายการเนี่ย
หน้าที่การคือแนะนำเรื่องคดียาเสพติด
สองสอบพยานใหม่เราถือว่าเป็นพยานใหม่
ก็เป็นอายการต้องแจ้งเขา
แล้วก็ข่าวล่าสุดเลยล่าสุดจริงเลยนะ
พอแถลงข่าวเสร็จรายงานท่านอายการสุด
ท่านอายการสุดบอกตั้งคณะทำงานขึ้น
ไม่ใช่คณะอายการที่จะพิจารณาคดีนี้

เอาชุดนี้ไปทำชุดเดียวเลย
ชุดนี้มีอำนาจในการพิจารณาและสั่ง
แล้วให้ชุดนี้ดำเนินการทั้งหมดแจ้งพนักงานสอบสวน
เนี้ยไหนคะเนี้ยไหนเนี้ยเนี้ยคือวันนี้ที่ชุดเนี้ยเจ็ดท่าน เจ็ด

ท่านเดิมยังยังต้องทำอันนี้อยู่ไหม ยังไม่แน่

หรือจะคนจะบางส่วนหรืออาจจะเอาคนใหม่มาเติม

แต่ตั้งแน่นอนเมื่อคุยแล้วตั้งแน่นอน
แล้วคณะนี้จะเป็นคนสั่งสำนวนพิจารณาสำนวนทั้งหมด
จะร้องขอความเป็นธรรมยังไงต่อจากนี้ไปอยู่คณะนี้หมด
อาจารย์อันนี้คือเรื่องของความเร็ว ที่จะใช้ในสำนวนหลักนะคะ อ่า ครับ ครับ
คณะกรรมการจะเป็นรูปโฉมแบบไหนเดี๋ยวรอ
แต่ว่าอายการสูงสุด ผมเข้าใจว่า ไม่เกินสองวันเนี่ย
ไม่พรุ่งนี้ก็วันพฤหัสออกแน่นอน
เรื่องของยาเสพติดคือโคเคนเนี่ยนะคะ
ก็เป็นสอนอทองหล่อที่ตั้งเรื่องขึ้นมาได้
แต่ถ้ายังอายการแนะ
นำ ค่ะทีนี้เรื่องที่สามขออภัย เราแจ้งไปทั้งสองเรื่องพร้อมกัน
รองอายการสูงสุดเนี่ยนะคะคือไม่ใช่อำนาจแล้วจริงแล้ว
ด้วยแต่คำถามของดิฉันคือว่าถ้าสมมุตินะคะมีการพูดถึง
มันมีพยานหลักฐานแบบนี้หรือแม้กระทั่งถ้ามันมีพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว
จะตั้ง อายการชุดใหม่ขึ้นมาคำถามคือมันมันสวนกลับมาที่รองอายการที่สั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะคะ
ว่าแล้วที่ผ่านมาท่านต้องรับผิดชอบอะไรหรือไม่ถ้ามันไม่เป็นข่าวถ้าสื่อมวลชน
ถ้าประชาชนไม่ได้ตั้งคำถามหรือติดตามคำสั่งนี้ก็คือใช้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของสำนักงานอายการต้องตรวจสอบการใช้ดุลพินิษไหม
เข้าใจคำว่าดุลพินิษฐ์นะคะแต่ต้องตรวจสอบการใช้ดุลพินิษฐ์ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นอาจจะมีนะฮะนี่ผมไม่รู้แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ของอัยการสูงสุดที่จะพิจารณา
หรืออาจจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการอายการที่จะพิจารณาก็วันก่อนก็คุยท่านอัตภพลแล้วใช่ไหม

งั้นเรียนถามเผื่ออนาคตนะคะสมมุติว่า สมมุติว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของรองอัยการเนตร
ผู้สั่งไม่ฟ้องคดีนี้นะคะแล้วควบคู่กันไปกับคดีนี้ที่มีพยานหลักฐานใหม่
แล้วถ้าผลออกมาไม่ได้เป็นเหมือนที่รองอายการเนธใช้คำสั่งไปแล้ว

ใช่เช่นอายการชุดที่ตั้งมาพอรวบรวมพยานหลักฐานใหม่สั่งฟ้องคำถามกลับมาที่ท่านนี้
ก็ท่านนี้ก็สั่งตามหลักฐานเก่าที่มีอยู่ ส่วนคนใหม่ก็ยึดตามพยานหลักฐานใหม่
อันนี้เข้าใจได้งั้นถามต่อไปนะคะเดี๋ยวฉันถามเอาของเก่าล้วนเลยค่ะหลังจากนี้นะคะ
เพราะอันนี้คือของใหม่เดี๋ยวเตรียมเดินหน้ากันต่อนะคะทีนี้ของเก่า
ของเก่าคุณผู้ชมคะห้าข้อหาที่มีการพูดถึงในในคดีนี้นะคะ
ว่าแอลกอฮอลเกินนั่งขนาดนั้นทำไมถึงไม่ได้สั่งฟ้องข้อหานี้นะ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อแปด จริงปีที่แล้ว ที่จริงไอ้ข้อหาเนี่ยที่ปรเมศโพสต์ว่า
ไม่อยากพูดพูดไม่ออกนี่แหละ ไม่ได้ต้องพูดแล้วค่ะอาจารย์ ขอเถอะ เอาให้กระจ่างไปเลย จริงๆไม่อยากจะพูดเลย
คือจริงเนี่ยนะผมผมไม่ได้โทษกันนะ
แต่อ่านกฎหมายให้เป็นดูกฎหมายให้ออก
คนที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คือร้อยตำรวจตรีขึ้นไป
ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปนะครับมีอำนาจที่จะเข้าไปเอาตัวผู้ต้องหามาได้
แปลว่าอะไรแปลว่าเข้าไปโดยไม่จำเป็นต้องมีหมาย

ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราห้าสิบ
ถ้านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเองเรียกผู้ต้องหาออกมาก็ได้
หรือจะไปมาตราเก้าสิบสองถ้ามีเหตุอันสมควรพยานหลักฐานจะสูญหาย
เข้าไปจะไม่ไม่จำเป็นต้องมีหมายค้น
ถ้าวันนั้นไม่ต้องไปเอี๊ยดอาร์ตเอี๊ยดอาร์ตจะจับจะเจิบกันนะ
ค้นเลยเอาตัวมาเลยนะเมาแล้วขับต้องเจอ
แต่อันนี้พอไปตรวจตอนเย็นสี่โมงห้าโมงออกมาห้าสิบกว่า
คำนวณมาถึงตอนตอนเกิดเหตุมันห้าร้อยแปดสิบสองถ้าจำไม่ผิดนะ
ตัวเลข สามร้อยกว่า สามร้อยแปดสิบสอง สาม

มันเดินไม่ได้ ใช่ไหมคือคำนวณมันหนักมาก

มันหมายความว่า พยานชุดนี้เห็นได้ว่าขับรถไม่ได้
แต่ถ้าเอาไปตรวจตอนเช้าเนี่ยไม่รู้นะนี่ส่วนตัวนะ

ความเห็นส่วนตัวเราอยากให้ทำเร็วอยากให้ทำเร็ว
ฝากถึงพนักงานสอบสวนฝากถึงตำรวจ

เอาภาษาที่ดิฉันเข้าใจดิฉันไม่ได้เรียนกฎหมายนะคะคือ คือข้อหาเมาแล้วขับเนี่ย
ดำเนินคดีไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนที่ตรวจคือตรวจประมาณสี่โมงครึ่งไม่ได้เพราะหมดแล้ว
แต่เหตุมันเกิดประมาณตีห้าครึ่ง ประมาณ ตี ห้าครึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตรวจตอนนี้ที่บอกว่าเกินเกินมากๆเกินมากๆเนี่ย สิบเอ็ดชั่วโมง ผ่านไป
พอมันทดกลับไปค่ะมันทดกลับไปว่าอ๋อตอนเกิดเหตุมันประมาณเท่านี้
มันเท่ากับว่าไอ้เห็นว่าที่ตรวจมีแอลกอฮอลตอนนี้ถ้ากลับไปถึงตอนตีห้าเกือบเกือบจะครึ่งเนี่ย
มันหนักมากจนคนเนี่ยไม่สามารถจะขับรถได้หรอก เดินไม่ได้

คิดสู้เรื่องนี้ ข้อหนึ่งนะ
เดี๋ยวฉันไม่เคยทราบเดี๋ยวฉันขอความรู้นะคะ ไม่มีหรอกครับ
ปกติไม่มีตำรวจก็ตรวจหมดอะเจอเจอ
เดินเข้าไปตรวจในบ้านชาวบ้านก็เถียงเข้ามาตรวจผมอะไรยังไง
ผมไม่ได้ขับตำรวจก็อยากตรวจเมานั้นเขาทำถูก ใช่ไหม ข้อที่สอง
ข้อที่สองขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาให้เคลียร์ไปนะคะอันนี้
เพราะอีกสี่ข้อหาที่เหลือเนี่ยอธิบายน่าจะรวดเดียวจบค่ะ
เดี๋ยวขอกลับมาถ้าอาจารย์ปรเมฆอธิบายว่ายศตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกขึ้นไปเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องรอหมาย ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปร้อยตำรวจตรี เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ตำรวจตรีขึ้นไปยศสูงตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปไม่จำเป็นต้องรอหมาย
ซึ่งหมายถึงไม่ต้องรอหมายค้นด้วยถูกไหมคะ เข้าไปได้เลย ไม่ต้องรอหมายค้น
จริงตำรวจยศอะไรก็ได้ถ้าจะจับนะนะถ้ามีเหตุอันควรสงสัยว่า
ถ้าออกหมายจับเนิ่นช้าจะหลบหนีจับได้เลย
แต่ดิฉันเพิ่งจะจริงแล้วคดีนี้มานานนะคะแต่ว่าเพิ่งจะได้สัมภาษณ์อีกที
คำรณวิทย์ท่านก็บอกว่าไม่หนีหรอกก็ให้ตำรวจล้อมบ้านอยู่
เดี๋ยวอาจารย์พักสักครู่ค่ะ

เหนือจากที่อาจารย์บอกแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่ามันเกิดสำนวนเรื่องของ
แม้จะว่ากึ่งกึ่งประชด ประชัน ก็ได้ นะ ความล่าช้าในการเอาตัว นะ
เมาหลังขับเนี่ยนะไอ้วลีนี้เนี่ยนะคะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยดิฉันได้ถามท่านคำรณวิทย์
คือจริงก็ถามของเก่าท่านเคยให้สัมภาษณ์ไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าก็เพิ่งมาจะมาถามเมื่อไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่มีข่าวว่า

แบบคันลองปกติเรียนสรุปความ
แล้วก็เรียนก็ถามว่าเอ๊ะไม่กลัวหนีเหรอ

อาจารย์บอกว่าตั้งแต่ยศร้อยตำรวจตรีขึ้นไป

พิสูจน์ได้จริงหรือยังไงคือคืออย่างนี้

ทุกชั้นยศก่อนถ้าจะเข้าไปเอาตัวคนหรือไปจับคนเนี่ยหรือค้นหาพยานหลักฐานเนี่ยนะ
ค้นผมใช้คำว่าค้นนะไม่จับก็ได้ค้นหาพยานหลักฐานเนี่ย
ถ้าออกหมายเนิ่นช้าไปพยานหลักฐานนั้นจะสูญหายค้นได้เลย
ค้นได้เลย นี่คือหลักการของกฎหมาย ความการดำเนินคดีต้องรวดเร็วแล้วก็ชัดเจน
ค้นได้เลย ใช่ไหมแต่ถ้านายนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเนี่ยจะเรียกใครมาจะมาพบเนี่ย อืม
ไม่ต้องถ้าเรียกใครมาพบนะไปเดินหน้าบ้านเคาะประตูออกมาก็ต้องออกมานะ
เพราะตัวเขาคือหมายค้นแล้วว่าเราเห็นวันนั้นมีร้อยตำรวจเอกอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
ถ้าจำไม่ผิดนะเข้าไปเอาตัวคนขับแก่ออกมาได้
ไม่แต่คนนั้นก็โดนตรวจสอบไปแล้วไง

ไปเปลี่ยนตัว ไม่ทราบ ไม่ทราบแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเพื่อ ไหนบอกจะถามกันตรงๆวันนี้
ไม่ได้เข้าไปเพื่อคดีแน่แต่จริงก็อยากได้เจ้าตัวมาสัมภาษณ์นะคะ
อะทีนี้ เหลือสี่ข้อหาแล้วนะคะ สี่ข้อหา มันมีสองข้อหาที่หมดไปตั้งแต่ปีห้าหก ครับ
ขับรถเร็ว ขับรถเร็วกับขับรถประมาททำให้เสียทรัพย์ใช่ไหมคะ ทีนี้ ขับรถเร็วขอทดไว้ในใจก่อน อายุความ มันสั้น
เพราะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับของใหญ่วันนี้นะคะก็คือไม่ได้ตัวมาหมดอายุความ
ส่วนอีกหนึ่งอันนะคะที่เพิ่งจะหมดอายุความไปปีหกศูนย์คือชนแล้วหนี นะคะ
อันนี้ก็ก็ไม่ได้ตัวมาก็หมดอายุความทีนี้ขับรถเร็วที่มันหมดอายุความไปห้าหกเนี่ย
มันมาผูกกับขับประมาทที่เพิ่งจะมีเรื่องขึ้นมาที่จะหมดอายุความเจ็ดศูนย์ คือ คือความผิดกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท
ใช่ไหมสมมุติถ้าเราดำเนินคดีศาลก็มองว่าขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด
เร็วกว่าก็ก่อนที่รถจะชน อันที่หนึ่งนะและไอ้ความเร็วนี้ก็ไปชน ค่ะ
เพราะฉะนั้นศาลก็ลงโทษเรื่องขับรถเร็วเฉพาะก่อนชนได้หนึ่งกรรม
และก็ความเร็วนี้มามีผลต่อการประมาทอีกหนึ่งกรรม ต้องเข้าใจตามนี้ ค่ะ
ขับรถเร็วเนี่ย มันหมดอายุความ ห้าหก นะคะครับ ครับ
แต่ที่เดี๋ยวเราจะพูดกันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสำนวนอันล่าสุดด้วย
ที่จะมีพยานหลักฐานใหม่แต่คำสั่งไม่ฟ้องของรองอายการที่สั่งไป
ไม่ได้พูดถึงข้อหานี้หรือเกี่ยวเนื่องกันถูกไหมเพราะพูดถึงแค่ขับประมาท
เพราะฉะนั้นมันจบไปแล้วอ่าแต่ขับประมาทที่ว่านี้เนี่ย
ที่จริงแล้วจะหมดเจ็ดศูนย์แล้วที่เป็นเรื่องอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะคือถ้าเราไปดูคำสั่ง
อืมไม่ฟ้องก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความเร็วเป็น ใช่ เป็นตัวตั้ง
พูดถึงพฤติกรรมการขับขี่มากกว่าว่าเรียนสรุปความภาษาชาวบ้านก็คือดาบอะ
ปาดเขาเขาอะ เหมือนกับโดนปาดกระชั้นชิดเขาหยุดไม่ทันอ่า
แล้วโดยเฉพาะตัวเองตัวคนขับรถยนต์เนี่ยก็ไม่ได้ขับมาเร็วด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเหตุนี้ขึ้นความประมาทนี้ที่เกิดขึ้น
ถึงไปตกอยู่กับดาบวิเชียนผู้ตาย ไม่ใช่ดาบวิเชียนเนี่ย
ประมาทเพราะตัดหน้าเขา เป็นเหตุให้ทรัพย์สินเขาเสียหาย อ่า ค่ะ
ใช่ไหมไม่เดี๋ยวก็มันจะหมายความว่าพอมันอธิบายอ้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ความประมาทที่เกิดขึ้นอะ ตามคำสั่งไม่ฟ้องนะคะมันเลย ถูกบอกว่าประมาทเนี้ยคือประมาทจากคนปาดคือดาบวิเชียร อันนี้ตามคำสั่งฟ้องเดี๋ยวอ่านอ่านจับใจความถูกนะคะ ใช่ ถูกถูกถูก ตกลงคนที่ชนคนอื่น ไม่ประมาทเลยเหรอคะเลย มันเป็นเหตุ เขาใช้คำว่าเหตุสุดวิสัยใช่ไหม
คำว่าประมาทคือบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ
และสามารถใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้
แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไหมนี่คือประมาท อืม
ทีนี้ที่บอกว่าเหตุสุดวิสัยคือ
ไม่สามารถใช้ความระมัดระวังในการหยุดรถได้
เขาจึงมองเป็นเหตุสุดวิสัย มันไม่ใช่ประมาท
มันก้ำกึ่งกันไงใช่ไหม
ต้องเข้าใจคำว่าประมาทในความคิดทางกฎหมาย
ประมาทคือบุคคลที่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง
ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นสามารถกระทำได้แต่หาได้กระทำไม่
นี่คือประมาททีนี้ในคดีที่ท่านสั่งเนี่ย
บอกว่าดาบตำรวจเนี่ยประมาทโดยตัดไม่ดูข้างหลัง
ว่างั้นเถอะนะส่วนบอสเนี่ยก็ขับรถมา
เขาตัดกระทันหันโดยมีคำให้การของที่ผมจำได้นะ
ว่าอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่า เชื่อว่ารถ กระบะ บัง
บังแล้วออกมาทันทีแต่ทีนี้ในความคิดของคณะ
ทำงานเนี่ยถ้ามันมีความเร็วมากเนี่ยรถมันหยุดไม่ทัน
และที่สำคัญก็คือว่า ชนไปแล้วที่บอกลากไปสอง
มันไม่ได้ลากมันชนไปแล้วมันดันไปตลอด
คนดาบเนี่ยก็เด็นขึ้นมาบนรถจนจนบ่าเนี่ยติดอยู่หน้ากระจกใช่ไหม
รถมันก็ดันแสดงว่าเขาไม่หยุด ซึ่งมันน่าจะเร็วใช่ไหม
นะเบรกพอเบรกปั๊บรถมอเตอร์ไซค์มันหลุด ออกไป
มันหลุดออกไปแล้วล้มด้านซ้ายส่วนคนนั้นก็กระเด็นอีกหก
เมตรไม่ใช่ชนแล้วกระเด็น แต่แต่ที่ดูสำนวนเนี่ย อืม
นะเราคิดว่าเป็นอย่างนั้นทีนี้ว่าข้อมูลที่มันออกเนี่ยบางทีมันมันมันเราไม่ว่าหรอก
แต่เราก็นั่งฟังอยู่ทุกช่องทุกรายการว่าลากไปสองร้อยเมตร
ถ้าลากสองร้อยเมตรรถมอเตอร์ไซค์ต้องเละยิ่งกว่านี้
แต่นี่มันต้องดันคือเราเคยเห็นไหมเราเล่นรถเขาชอบของเล่นไม่ใช่เหรอ
รถสองล้อที่มันปล่อยวิ่งเป็นเฉยเนี่ย
มันยังวิ่งไปได้ระยะหนึ่งแล้วมันล้มใช่ไหมครับ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่ชมทางโทรทัศน์ตอนนี้
รายการสดนะคะรายการสดประมาณสี่โมงกว่านะคะ
คืออีกเข้ามาเหลืออีกไม่กี่นาทีเราจะจบรายการที่โทรทัศน์นะคะ

แต่เดี๋ยวตอนนี้พักก่อนช่วงหน้ากลับมาอีกหนึ่งช่วงของทีวีสั้นสักครู่ค่ะ
อาจารย์คะที่ฉันเลือกเลือกคำถาม

มีคนได้เข้ามาตั้งคำถามเอาไว้บางส่วนนะคะที่มีเวลา
คือเท่าที่อาจารย์ได้อ่านสำนวนทั้งหมดแล้ว
แล้วก็นั่งคุยกับคณะกรรมการในการตรวจสอบของอายการหมดแล้วเนี่ย
ทำไม ในสำนวนหรือแม้กระทั่งอายการซึ่งดูสำนวนถึงเชื่อเป็นมั่นเป็นเหมาะกับตัวเลข
ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคะ คือแปดสิบกิโลเมตรเนี่ยมันไม่ใช่มาโผล่ตอนจบนะ
อ่า มันโผล่มาตั้งแต่วันแรก สองคนในตำรวจสองท่าน อ่า
บอกว่าแปดสิบแปดสิบอ่า มีท่านธนสิทธิ์คนเดียวบอกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่า อ่า
แล้วต่อมามันมีเราก็เหมือนกับมีพยานอื่นมาสนับสนุน จนถ้าพูดเหมือนกับมันรีดิวความเร็วจนไม่เกินแปดสิบ ค่ะ อืม
ลดความเร็วให้เหลือไม่เกินแปดสิบตามที่กฎหมายกำหนดก็คือแปดสิบ
ใช่เพราะมันมีความอะไรหลายอย่างที่มันมาประกอบ
เขาพยายามหาพยานข้างถนนพยานมาประกอบ เราก็เราเริ่มต้นอะ ค่ะ
เรายึดความเห็นผู้เชี่ยวชาญ คือธน สิทธิ์ ค่ะความเห็นผู้เชี่ยวชาญที่อาจารย์บอกในรอบแรกคือ
ณตอนนั้นคือพันธุ์ตำรวจตรีธนสิทธิ์ใช่ณตอนนั้นอ่าแต่
เราก็อาจจะเราอาจจะหลุดนิดหน่อยตรงเราไม่ได้ให้เขาแสดงวิธีการคำนวณ
เนี่ยเพราะเพราะถามอายการเจ้าของสำนวนบอกเดี๋ยวมันก็ไปโชว์กันในศาลได้การคำนวณเนี่ย อ่า
อาจารย์แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราเราลองรวบรวมดูมันเป็นข่าวแล้วด้วยนะคะ
คือว่าคนที่พูดถึงแปดสิบน่ะมีตำรวจสองนายซึ่งไม่ได้ใช้การคำนวณ
ใช้การเปรียบเทียบจากประสบการณ์ที่ตัวเองเจอและเห็นอุบัติเหตุมา
แต่ว่าแต่ว่าเราได้สัมภาษณ์หนึ่งในสองตำรวจนะคะครับอ่า
ให้สัมภาษณ์นอกรอบไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการท่านก็บอกว่าแต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์คือต้องดูกล้องวงจรปิด
แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาพูดณตอนปีนั้นหรือเปล่านะคะ ไม่มี

ต่อมาก็คือท่านธนสิทธิ์เนี่ยนะคะก็คือเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานอยู่ในทีม
นักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิทยาศาสตร์

ใช้ตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง

คุณจารุชาติผู้ตายที่เพิ่งจะเกิดเหตุไปเนี่ยคุณจารุชาติที่มาให้การห้าวันหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ

ไม่ได้พูดเลย พูดแต่เพียงว่าขับไปเรื่อยๆแล้วขับตามหลังมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมมันก็
มันก็เป็นนัยยะว่าเอ๊ะมันขับเท่าไหร่ตามหลังมอไซค์ อืม
แล้วทีนี้การสอบมาก็ไม่ปรากฏการสอบความเร็วในครั้งแรก ค่ะ

โดยตัว ท่านธนสิทธิ์นี่แหละ
นะคะเรียนใช้คำว่าเปลี่ยนไม่รู้ภาษากฎหมายใช้อะไรแล้วถูกสำทับเข้าไปด้วยตัวเลขการคำนวณของอาจารย์สายประสิทธิ์
ที่เจ็ดสิบหกกว่าเจ็ดสิบหกจุดอ่าทีนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างไปในทางเดียวกันคือไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกไหมคะ
ครับสองอย่างข้อแรกอายการไม่เอกใจเหรอคะ
ว่าเอ๊ะทำไมตำรวจพิสูจน์หลักฐานคำนวณห่างกันเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เหรอ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน นะคะ ก็ตอนแรก เฉยๆตอนแรกก็ตอนแรกก็ว่าเร็วแล้วไง
ตอนแรกอะ ไม่หมายถึงตอนที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอะค่ะ
ก็ตัวเขาเปลี่ยนเอง เราสอบสวนไปเขาก็บอกคำนวณผิด แล้วไม่เอกใจเหรอคะ
ไม่ไม่เอกใจเหรอแล้วคดีนี้มันเป็นคดีที่มันถูกตั้งคำถามตั้งแต่แรกแล้วนะ
มันมันเป็นอย่างนั้นแล้วพอพอคุณธนสิทธิ์เขาบอกแค่นี้นะ
มันก็ไปคือเขาบอกอ๋อผมรู้แล้วที่จังหวัดถามเมื่อสักครู่
คุณธนสิทธิ์เขาเราสอบครั้งที่สองนะหลังจากที่มาจากกรรมธิการ
เราสอบแล้วหลังนั้นสอบมาจำได้ว่าสอบแล้วเขาก็บอกว่า
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งที่หนึ่งพอครั้งที่สองนายตำรวจเอาซีดีไปให้ดู
ที่เขาบอกคำนวณจากซีดีใช่ไหม
เขาก็ไปดูซีดีแล้วกลับมาถึงเจ็ดสิบกว่าอ่าเจ็ดสิบเก้า
อันนี้ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งแล้วมีท่านอาจารย์สายประสิทธิ์
อ่า ข้อที่สองก่อนจบรายการแบบเร็วๆนะคะอาจารย์คือคุณจารุชาติเนี่ย
มาหลังเกิดเหตุการณ์ห้าวันก็จริงแต่ตอนนั้นตอนนั้นคือ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว
ไม่ได้พูดถึงความเร็วแล้วมีการเรียกสอบเพิ่มเติมในช่วงปีหกสอง
พูดถึงความเร็วเนี่ยนะ พูดสอบสอบก่อนหน้านั้นแต่ไม่ได้ตัวมา
แต่แต่ว่าไอ้ตัวเลขที่บอกไม่เกินแปดสิบเนี่ยจารุชาติให้ให้
ให้การเมื่อไหร่คะ ธันวาห้าห้าหกสอง ก็คือที่เพิ่งจะเกิดขึ้น
ใช่เพิ่งได้ตัว ตามสำนวนตามสำนวนสั่งไม่ฟ้องของอายการ
คือไม่สงสัยเหรอคะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าห้า
มาสัมภาษณ์เขามาให้เขาให้การหกสองเขาจำคืนนั้นได้ดีขนาดนี้เลยเหรอคะ
เขาไม่ได้บอกเป๊ะนะ เขา บอกโดยประมาณ โดยประมาณ ใช่ เขาใช้ตัวเลขประเมินใช่
ซึ่งการบอกโดยประมาณการขับหลังมอเตอร์ไซค์และการขับรถกระบะ
กระบะคงไม่ถึงขนาดเป็นร้อย
คือมันมีคำนักวิทยาศาสตร์ยืนยันไว้ก่อนแล้ว
แต่เราก็อยากรู้ว่าเออมันจริงไหม
คือถ้าถ้าคนนี้บอกผิดไปจากนี้เนี่ยมันน่าคิด
อาจารย์เดี๋ยวเราสวัสดีคุณผู้ชมในทีวีก่อน
แต่ว่าถ้าใครดูผ่านทางเฟซบุ๊คอยู่แล้วดูต่อนะคะ
เดี๋ยวจบจากทีวีเรายังอยู่ในเฟซบุ๊คต่ออีกพอสมควรอีกหลายประเด็น
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ในทีวีก่อน ค่ะ สวัสดี ไปก่อนค่ะโอเค ครับ